มีการแทงกันตายเกิดขึ้น
นะฮะเป็นเพื่อนบ้านกันค่ะนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยอายุห้าสิบหกปีชื่อนายอำนวยพานรองนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบเอ็ดโมงครึ่งวันนี้เองครับ
ท่านผู้ชมครับในชุมชนไมตรีอุทิศ พื้นที่ตำ
รักพัฒนาอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี นอนเสียชีวิตอยู่กลางถนนเลยนะฮะ อยู่แถวแถวหน้าบ้านนี่แหละนะครับ สภาพศพของนายอำนวยถูกแทงเข้าที่ท้องกับหน้าอกสิบแผล แล้วก็แขนซ้ายอีกหนึ่งแผลนะฮะรวมแล้วสิบเอ็ดแผล
โอ้โหนะครับ มีไม้ขนาดหนึ่งนิ้วครึ่งยาวหนึ่งเมตรหักสองท่อนตกอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยนะครับ
ส่วนผู้ก่อเหตุนั้นเป็นผู้ชายอายุสามสิบปีซึ่งอยู่บ้านติดกันกับผู้ตายหลังก่อเหตุหนีไปนะครับ
ทางตำรวจสพบางบัวทองติดตามจับกลุ่มตัวได้หนีไปถึงตลาดบางบัวทองนะฮะ
พร้อมกับมีดที่ใช้ก่อเหตุเป็นมีดปลายแหลมยาวสามสิบห้าเซนติเมตร ก็เอาไปซ่อนไว้ริมถนนนะครับ
เจ้าหน้าที่เขาคุมตัวแล้วก็ไปหาเจอเนี่ยครับนายคนนี้ครับสพบางบัวทองก็นำตัวไปดำเนินคดี
ผู้ต้องหาบอกว่า ตัวเองกับผู้ตายไม่ถูกกันมีปากเสียงกันบ่อย
ขณะเกิดเหตุวันนี้ก็คือกำลังอาบน้ำอยู่แล้วผู้ตายมาตะโกนเรียก ให้ตัวเองออกไปนะ
พออาบน้ำเสร็จก็เลยเดินออกไปหาโดยตอนที่เดินไปหาผู้ตายเนี่ยพกมีดไปด้วย
เขาอ้างว่าเขาถูกผู้ตายใช้ไม้ที่ถือมาตีใส่ก่อน ก็เลยเอาแขนข้างซ้ายเนี่ยยกขึ้นมารับเอาไว้
ไม้เนี่ยก็แบบหักแล้วแขนตัวเองก็เป็นรอยช้ำยาว
ส่วนผู้ตายยังเข้ามาล็อกคอเขาต่ออีกเขาก็เลยใช้มีดจ้วงแทงไป
เขาไม่เห็นใช่ไหม อ่า แล้วก็แทงเลยเขาก็ตีแล้ว ไม่รู้ครับ ก็ไม่รู้แทงครับนี่ครับเขาล็อกคอผมมา

ครับผมแทงแบบนี้
เลาะกันเรื่องอะไรก่อนหน้านี้ทะเลาะกันเรื่องอะไร
ทะเลาะเรื่องแบบว่าเขาชอบมาแบบมาแปะมาอะไรอย่างเงี้ยครับมันเอา
อันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของทางผู้ต้องหานะครับ
แต่ว่าทางภรรยาของผู้ตายเนี่ยบอกว่า
บ้านของเธอกับสามีอยู่ติดกับบ้านผู้ก่อเหตุ
ผู้ก่อเหตุเนี่ยชอบมั่วสุมเสพยา

เป็นสายให้กับตำรวจอันนี้ภรรยาผู้ตายบอกนะครับ
แต่พ่อของผู้ต้องหาบอกว่าลูกชายเขาป่วยทางจิต
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศรีธัญญา
ลูกชายอยู่กับแม่ที่บ้านส่วนตัวพ่อจะคอยเอาข้าวเอาน้ำมาส่งให้ที่บ้านทุกวัน
เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเป็นครั้งสุดท้ายที่ไปรับยามาให้ลูกกิน
หลังจากนั้นลูกชายบอกว่า มารับยาอีกโรงพยาบาลหนึ่งแทนแล้ว
ก็เลยไม่รู้ว่าลูกไปเอายาอีกโรงพยาบาลหนึ่งเนี่ยจริงหรือเปล่า
แล้วได้กินยาต่อเนื่องหรือไม่อันนี้พ่อเขาบอกนะครับ
ขณะที่ทางภูมิกับการสพบางบัวทองพันตำรวจเอกสุรพบอนุสุริ
บอกว่าจากการสอบสวนนะครับ แน่นอนว่าสาเหตุมันมาจากเรื่องของการ
มีปัญหากันทะเลาะกันอาจมีการท้าทายกันแล้วก็ลงไม้ลงมือกัน
ตอนนี้ก็แจ้งข้อหาก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนากับเรื่องพกพาอาวุธมีด

ส่วนจะมีประวัติรักษาอาการทางจิตอยู่ที่โรงพยาบาลแบบไหนอะไรอย่างไร

ใช่มันต้องมีหลักฐานชัดเจนว่าป่วยทางจิตจริงหรือเปล่า